พูดถึงตลาดตะวันออกกลางเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดส่งออกที่น่าสนใจนะคะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตอีกมากโดยเฉพาะอย่างที่ดูไบ
แล้วก็จะมีการก่อสร้างมีการตกแต่งสถานที่
เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวคาดว่าจะมามากถึง ยี่สิบห้า ล้านคนนะคะ
ได้ฟังแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะ
ถือเป็นโครงการลงทุนแรกในตะวันออกกลาง
ที่ได้รับสิทธิ์เป็นกรณีพิเศษจากรัฐบาลบาเรน
ให้คนไทยถือหุ้นได้ทั้งหมด
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
และมีแผนจะเปิดให้บริการในเดือนเมษายน สองพัน
โครงการนี้จะกลายเป็นประตูเชื่อม
นำสินค้าไทยเข้าสู่ตะวันออกกลาง
เพราะจุดนี้ห่างจากประเทศซาอุดีอาราเบียเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตร
ซึ่งซาอุดีอาราเบียถือเป็นประเทศขนาดใหญ่และกลุ่มผู้บริโภค
กำลังซื้อมาก ในแง่กระทรวงพาณิชย์ก็จะ support ให้เป็นโอกาสในการเอาสินค้าไทยเนี่ย มาสร้างแบรนด์ในภูมิภาคของตะวันออกกลาง
ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่า
ถ้าเรามีนักธุรกิจที่สามารถเปิด

ก็จะเป็นช่องทางที่สำคัญให้กับสินค้า

มีช่องทางจัดจำหน่ายของตัวเองนะครับ
เข้าไปในในใน ตัวไทยมาร์ทเหล่านี้นะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นทิศทางของของกระทรวงพาณิชย์
ที่จะส่งเสริมเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องครับ
ดูไบเป็นอีกรัฐหนึ่งในสหรัฐอารับเอมิเรต
ที่น่าสนใจและมีโอกาสเติบโตได้อีกมากสำหรับนักลงทุนไทย

ดูไบจะเป็นเจ้าภาพจัดงานแสดงนิทัศกาลนานาชาติ
ว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมามากถึง ยี่สิบห้า ล้านคน
ดังนั้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้
ดูไบจึงมีความต้องการเปิดรับนักลงทุนในด้านต่างๆ
โดยเฉพาะภาคการก่อสร้างและธุรกิจบริการ

กลุ่มสินค้าวัสดุก่อสร้างเนี่ยมีโอกาสเยอะมาก
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามจะ โฟกัสไปที่กลุ่มวัสดุก่อสร้าง
นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย

จะเข้ามาในลักษณะการส่งวัสดุก่อสร้าง

โดยมีคู่แข่งสำคัญคืออินเดียตุรกีและยุโรป
ที่มีความได้เปรียบเรื่องราคา
และการสร้างแบรนด์ให้ตลาดรับรู้
อีกธุรกิจไทยที่สามารถเข้ามารับงานในดูไบได้
เป็นครั้งแรกคือการจัดสวน
ปีนี้เนี่ยมีผู้ประกอบการไทยมารับงาน
ที่น่ากล่าวถึงก็คือว่ามี สวนนงนุช
สามารถมารับงานได้ในส่วนของส่งส่งต้นไม้มา
อันนี้เนี่ยมีการตกลงกันค่อนข้างแน่นอนแล้ว
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เศรษฐกิจตะวันออกกลาง

ซึ่งจะส่งผลดีต่อการส่งออกของไทย
มายังตะวันออกกลางทั้ง สิบห้า ประเทศ
กระทรวงพาณิชย์จึงตั้งเป้าหมาย
การส่งออกเติบโตร้อยละสาม
เนื่องจากเป็นตลาดที่มีศักยภาพมากในอนาคต

ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ
สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน